ปรากฏว่ามีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ตามเธอ

อุ้ยพี่อย่ามาใกล้หนู พี่คะ
ตามหนูมาทำไมอะ ถามดูอะเห็นเดินมา

พี่ไม่ต้องมาใกล้หนูเดี๋ยวหนูกลับ
เองได้ พี่กลับไปเลย กลับไปเลยค่ะ
มืดนะ ไม่ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ พี่ค่ะ
กลัวอะไรบ้าหรือเปล่าจะไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะ หนูขอร้องเถอะค่ะ หนูขอร้องเถอะ

พี่อย่ามาใกล้หนูหนูขอร้อง
พี่ อย่ามาใกล้หนูหนูขอร้อง
โอ้ยเนี่ยคุณผู้ชมก็ลุ้นอยู่ว่า
จะรอดไหมอะนี่ขอร้อง

รอบต่อกี่รอบแล้วอะค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิด
ตีสองเมื่อวานนะคนนี้คือ

ยี่สิบปีค่ะแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
ตอนที่เธอกำลังกลับบ้านในหมู่บ้านเกรดแก้ว
วที่วารินชำราบของอุบลนะ
แล้วเนี่ยเธอกลัวไปหมดเลยค่ะ

เพื่อนชวนไปดื่มสังสรรค์ที่ห้องก็มีปาร์ตี้ห้องเพื่อน
ทีนี้ก็เหมือนกับมีปากเสียงกับเพื่อนน้อยใจไง

ก็เลยออกจากห้องเพื่อนกลางดึกตอนตีสองนี่แหละ

ก็เจอผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์สวนมา
แล้วก็เหมือนกับว่าน้องพี่ไปส่งไหม

หลังจากนั้นอีกสิบนาทีผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา

อย่าเข้ามาใกล้นะอีกฝ่ายนึงอะ
น้องบีเขาบอกนะพี่หนูว่าเขาเมาอะ

หลังจากนั้นค่ะฝ่ายชายก็ยังไม่ลดละ
รอบที่สามฝ่ายชายลงจากรถมาประชิดตัว
แล้วก็น้องบีวิ่งหนีแบบที่คุณผู้ชมเห็นคลิปเมื่อกี้ค่ะ

พอเขาวิ่งตามมาเขารู้ว่าวิ่งตามไม่ทันใช่ไหม

ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ตามน้องมาอีก

หนูขอร้องอย่ามาใกล้หนูได้ไหม
วันนั้นหนูสู้ชีวิตมากเลยค่ะพี่

จนขาหนูแพงอะพี่หนู

แล้วรถเก๋งเขาเขาเขาขับเข้ามาในซอย

หนูเป็นอะไรหรือเปล่าทะเลาะกับแฟนเหรอ

เขาขี่ประกบตามหนูมา

ห้องเพื่อนหนูก็แต่งใส่เกาะอกอะ

เขาก็ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับหนูใช่ไหม

แต่ว่าสิ่งที่มันอาจจะช่วยเราได้เบื้องต้นก็คือ

เวลากลางค่ำกลางคืนสถานที่มันเปลี่ยว

แต่ว่ารอบนี้โชคดีที่เธอรอดมาได้ค่ะ
อันนี้ต้องเป็นอุทาหรณ์จริงนะคะ

ก็ต้องมีเพื่อนออกมาด้วยหรือหาใครมารับจะดีกว่า